ไปเที่ยวงานประเพณีเทศกาลควายไทยครั้งที่หกของจังหวัดอุทัยธานีคึกคักมากเลย
ปีนี้นะคะเขามีการจัดประกวดเขาควายหายากแล้วก็ควายสายพันธุ์ไทยหลายรุ่นด้วย
เขาบอกว่าควายเนี่ยขาดเขาไม่ได้ผมก็เลยไปถามควายว่าทำไมล่ะ
เพราะควายรักเขามาก ก็เลยขาดเขาไม่ได้
แต่ครั้งนี้บอกเลยว่าขาดเขาไม่ได้จริงเพราะว่าเขาประกวดเขาควาย
นี่เจ้าหน้าที่เขากำลังช่วยกันวัดขนาดของเขาควายขนาดใหญ่นะคะ
ในการประกวดเขาควายภายในเทศกาลควายไทยครั้งที่หกของจังหวัดอุทัยธานี
เพื่อเป็นการเฟ้นหาผู้ชนะค่ะจนได้เขาควายที่มีขนาดความกว้างมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกเซนติเมตร
โหจะกว้างไปไหน แล้วยาว กว้างนะคะ และยาวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตร
ซึ่งเป็นเขาควายของนายนุมาตรละอองศรีค่ะจากจังหวัดสระบุรี
สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศไปครอบครองได้นะคะ
ภายในงานปีนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงควายไทยจากทั่วทุกสารทิศเลย
ก็นำควายที่เก็บสะสมเอาไว้กันนี่แหละค่ะซึ่งมีลักษณะของเขาควายที่หาชมได้ยาก
และลักษณะเขาที่แปลกตามาร่วมประกวดกันอย่างคับข้างเลยนะคะอย่างที่เห็นกันไป
จากการประกวดเขาควายแล้วก็ยังมีการประกวดควายไทยหลากหลายรุ่นเลย
ซึ่งควายที่คว้ารางวัลแกรนด์แชมป์คือควายของนายวชิระวงศาหลงจากจังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งมีลักษณะทางพันธุกรรมที่ดีตรงตามสายพันธุ์เป๊ะเลยค่ะ
หน้าตา หน้าตานี่คือคนเราเนี่ยมองก็หนึ่งมองหน้าตา หน้าตามา หน้าตาดูวงเขาดูลักษณะของโครงสร้าง
โครงสร้างดี หลังดีท้ายดีบั้นท้ายดีเนี่ยเล็บดี โคนหางมิดอย่างเงี้ย
ไหล่หน้าไหล่หลังดีอย่างเงี้ยคือมันจะบ่งบอกถึงพันธุกรรม
ถ้าตัวเมียตัวเมียเนี่ยต้องท้องลึกๆเหมือนท้องสำเภาเพื่อที่จะบ่งบอกถึงการถ่ายทอดลูกพันธุกรรม
ถ้าพ่อพันธุ์ก็ต้องเป็นพ่อพันธุ์ที่ว่า ไข่ตรงไม่บิดเบี้ยว ลักษณะกีบเท้าก็ดีแข้งขาใหญ่นะคือการการคัดเลือกพันธุ์
เอาง่ายเป็นการดูควายที่หล่อมากถูกไหม แล้วนั่นคุณกำลังทำอะไร
เซลฟี่ คุณ เห็นรูปไหม เออเขา เซลฟี่ กับควาย คือควายที่ไปร่วมงานเขา น่ารักมาก เซลฟี่ เซล ฟี่กับ อ่า ก็รูป ควายไงแล้ว คุณกำลังทำอะไร

ใช่แล้วควายนี่เป็นควายรูปหล่อ
ที่ลักษณะพันธุกรรมดีด้วยไหนขอดูไหล่ด้วย
ดูไหล่ที่เป็นไงเออไม่มีหางมีแต่ไหล่
เติมแล้วอีกนิดนึงยกหางให้ดูแล้ว แหมมาดู

ใช่เป็นพ่อพันธุ์ที่ดี
เขาบอกว่า คือควายที่ชนะการประกวดนะ คะมักจะมีผู้เสนอราคาขายกันมากถึงหลักแสนเลยหรือว่าไม่ก็หลักล้าน อา
เราเคยนำเสนอกันไปแล้วว่ามีควายที่เขาให้ราคาสูงถึงห้าล้านมาแล้ว
เพราะเขาบอกว่ามันเป็นพ่อพันธุ์หรือว่าแม่พันธุ์ที่ดีนั่นเองก็จะมีคนมาขอซื้อแบบนี้นะคะ
ซึ่งปัจจุบันก็มีเกษตรกรสนใจทำฟาร์มควายกันเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โห รายได้ดีจริงๆสำหรับใครที่เลี้ยงควายแล้วก็รูปร่างลักษณะมันเนี่ยตรงกับที่ต้องการก็